ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ไปเจอศพผู้หญิง ตายและอืดมาหลายวันแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปพบว่ามีผ้ายันแปะอยู่ที่บริเวณช่วงคอด้วย
ไม่รู้ว่าเป็นการสะกดวิญญาณหรือไม่อย่างไร
กรณีที่ไปเจอศพผู้หญิงไทยไม่ทราบชื่อครับ
สวมเสื้อคอกลมสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลอ่อน
คล้ายกางเกงบ็อกเซอร์ของผู้ชายที่เขาสวมใส่กันนะครับมิ้นคุณผู้ชมค่ะ
ห่อด้วยผ้าห่มทิ้งอยู่ในร่องน้ำข้างไร่มันสัมปะหลัง
ห่างจากถนนสาย สามสามหนึ่ง ระหว่างช่วงกม สิบเจ็ด กับ สิบแปด
หรือถนนสายสัตหีบนครราชศรีมาครับ
ในพื้นที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บนศพเนี่ยไปเจอว่ามีผ้ายันเป็นเหมือนกับยันของตะไข่
วัดศรีชนที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ยันผืนนี้ครับเนี่ยฮะแบบนี้เลย
และที่ศพเนี่ยมีบาดแผลถลอกบริเวณต้นขาขวายาวประมาณสิบเซนติเมตร
คาดว่าตายมาแล้วประมาณสามวันสภาพศพก็เปลี่ยนสภาพนะฮะเริ่มอืดแล้ว
ตำรวจยังไม่สรุปว่าตายเพราะอะไรต้องรอผลชนสูตรก่อนครับจากสถาบันนิติเวช
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเชื่อว่าน่าจะมีคนนำร่างผู้ตายมาทิ้งและต้องการอำพรางศพ
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพเพราะตอนแรกที่เจอก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ เป็นศพของคนหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะตอนแรกเนี่ยคืออำพรางไว้เอากิ่งไม้มาบังเอาเหมือนเป็นโลโก้ของเครื่องดื่มน้ำอัดลมมาวางแปะเอาไว้บนหน้าอีกอะค่ะคือซุ้มซุ้มไว้
เอาไม้มาเขียตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะใช่ศพคนหรอกมั้ง
คือตอนแรกนึกว่าน่าจะเป็นซากสัตว์แต่ดูไปดูมาแม่มันจะต้องเป็นสัตว์อะไรที่มันตัวใหญ่ขนาดนี้
เป็นไร่มันสำปะหลังแบบที่เห็นนะฮะเนี่ยพื้นที่ตรงจุดนี้
ปลูกติดกับไร่สับปะรดแล้วก็ยังเจอกองเศษไม้เปื้อนเลือด
และป้ายโฆษณาน้ำอัดลมที่เปื้อนเลือด
คาดว่าคนร้ายเนี่ย ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เอามาปิดทับอำพรางศพเอาไว้
เนี่ยครับป้ายเหล่านี้เนี่ยแล้วตอนที่คนเขาไปเจอ
เขาก็เอาไม้เขียดูนี่แหละว่าเอ๊ะอะไรนะมาปิดมาบังเอาไว้ตรงจุดนี้
เป็นซากสัตว์หรือเปล่าแต่ไม่ใช่นี่คือร่างของคน
พื้นที่โดยรอบมีจอมปลวกขนาดใหญ่มีต้นไม้รกครับอยู่ใกล้กับจุดพบศพ
แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติอื่นๆ รวมถึงตรวจสอบเส้นทางการเข้าออกของพื้นที่ไร่มัน
ตรงจุดนี้เนี่ยพบว่าด้านในเป็นเหมือนกับเหวอะเพราะฉะนั้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าออก
จากปากทางที่อยู่ห่างจากถนนประมาณ สามสิบ เมตร ก็คือน่าจะเป็นทางประมาณนี้ฮะ
ที่จะเข้าออกได้ สอบถามคนงานสวนสับปะรดครับ ในจง เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวาน
ช่วงประมาณบ่ายสองขับรถเข้ามาในสวนเพื่อจะย้ายหน่อสับปะรด แล้วได้กลิ่นเหม็นโชย
มาจากกองไม้พอเข้าไปใกล้ๆ เหม็นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วตาไปเห็นว่ามีมือโผล่ออกมา
พอเพ่งมองดีตกใจฮะเฮ้ยนี่ศพ
ตุ๊กตาที่ใส่แหวนแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจครับ
โดยที่ยังไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับศพเลยตอนนั้น
ส่วนตัวไม่รู้จักกับคนตายมาก่อนและยืนยันว่าไม่ใช่คนงานในพื้นที่
คาดว่าน่าจะถูกฆ่าตายจากที่อื่นและเอาศพมาทิ้งอำพรางไว้ตรงนี้
เพราะถนนเส้นนี้ครับค่อนข้างจะเปลี่ยวอันนี้ลุงจงบอกนะ
ไม่มีบ้านคนมีแต่ไร่มีแต่สวนตลอดทั้งเส้น
และจุดที่เอามาทิ้งเนี่ยคาดว่า คนที่ก่อเหตุคงจะต้องมาเลือกดูสถานที่แล้วล่ะ
เพราะตรงนั้นเป็นร่องน้ำและด้านบนเป็นทางตันไปต่อไม่ได้
ตอนนี้ชาวสวนชาวไร่เขากลัวกันมากครับ
หลังจากพบศพผู้หญิงปริศนาตายตรงนี้ฮะ กลัว
พาน้องกลับเลยเนี่ย เปี่ยวไหมถ้าถ้าถ้าเอาในมุมที่แบบเออถ้าในส่วนไล่ตรงนั้น ตรงนั้นก็มันไม่มีบ้านคนเลยนะ
มีทางเข้าไปเลยนะตันแค่นั้นแหละสวนอย่างเดียวไปก็
ถึงป่าแค่นั้นแหละถึงเขา ทางตันแค่
ในพื้นที่มีแจ้งคนหายหรืออะไรยังไงไหม ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่
ไม่ทราบเลยนะเนี่ย คุณสุชาดานะครับ
ไปคุยกับป้าดาเป็นชาวบ้านในพื้นที่อีกคนหนึ่ง
ว่าช่วงคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาครับลอยกระทงที่ผ่าน
มาก็คือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ป้าดาบอกได้ยินเสียงหมาเห่าในป่ามัน ใกล้กับ
จุดที่เจอศพแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันก็
ดแล้วด้วยนะฮะ และบอกได้ว่าประมาณตีสองสิบเจ็ดนาทียี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแต่ว่า เวลาในกล้องเนี่ยอาจจะ
เห็นขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา ป้าดาบอกว่ามีผู้ชายสองคน เข็นมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดหน้าร้าน
หลังจากพบศพผู้หญิงปริศนาตายตรงนี้ครับ
ขายของชำกดกริ่งเรียกให้ออกไปขายน้ำมันให้อ้างว่าน้ำ
มันหมดมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดกลางทางครับ หมาก็เห่าเรื่อยเลย
นะจากในคลิปวงจรปิดเนี่ยฮะยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
นตีสองเศษ แต่อย่างที่ป้าดาบอกว่าเวลาที่มันขึ้นในกรอบ
สีแดงมันขึ้นว่าเลขยี่สิบหนึ่งแต่ป้ายืนยันว่าวันนั้นมันเป็นคืน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันลอยกระทงพอดีเลย ตอนนั้นไม่กล้าเปิดร้านหรอกครับกลัว
มิจฉาชีพหรือเปล่าตีสองกว่าใครจะมากดกริ่งอะแล้วมา
บอกว่าเติมน้ำมันหน่อยขายน้ำมันให้หน่อยจ้าแม่ค้าไม่กล้าออกไปฮะกลัว
เป็นมิจฉาชีพ และบวกกับว่าที่ร้านไม่ได้มีน้ำมันขายด้วย ก็เลยได้แต่
สังเกตดูว่าผู้ชายสองคนนั้นเขามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าดูผ่านกล้องวงจรปิด
แล้วสองคนนั้นก็เข็นรถออกไปฮะ ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วได้เติมน้ำมันหรือ
เปล่านะหรือยังไง เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ ก็เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบ ค่ะ
ต่อไปว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร ป้าดายอมรับ
ว่าพอพบศพของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ที่มีผ้า
ยันแปะอยู่ที่คอไม่รู้ว่ามีการสะกดวิญญาณหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ทราบว่าเจอรอยสักสายเถื่อนแล้วก็รูป
เสียรพ่อแก่คู่กับฤษีตาไฟกลางแผ่น
หลัง ป้าดาก็ไม่รู้ว่าเธอคือใครอะนะฮะ สงสัย สงสัยผู้
ชายสองคนนั้นน่ะมากที่สุดเพราะว่าเส้นทางนั้นมัน
ค่อนข้างจะเปลี่ยวอะรถก็วิ่งสัญจรน้อยมากช่วงกลางคืน ไม่รู้
เหมือนกันว่าเกี่ยวข้องไหมกับการตายในครั้งนี้ป้า
คิดว่าผู้ตายน่าจะถูกล่อลวงมาจาก
หาดพัทยาก่อนถูกนำมาทิ้งเอาไว้และมีการสะกดวิญญาณ

มูลจากชาวบ้านในพื้นที่อีกคนหนึ่งนะฮะเราไปไล่ดูหลัก
ฐานพยานแวดล้อมอื่นเพิ่มเติมก็ไปได้หลักฐานสำคัญ
เป็นวงจรปิด มุมนี้ฮะ ที่จะไปยืนยันสิ่งที่ใน
จงชาวสวนสับปะรดเล่าให้ฟังบอกว่าประมาณบ่ายสองโมงเก้านาทีขับ
รถกระบะเข้าไปในสวนแล้วไปเจอศพที่ตอนแรกบอกว่าคิดว่าเป็นมือตุ๊กตาที่ใส่
แหวน เนี่ยฮะขับรถคันนี้กระบะมีคอกเนี่ยเข้าไป
และหลังจากนั้นพอเห็นว่าเป็นศพของคนก็เลยรีบโทร
จ้งตำรวจ นี่คือภาพตอนที่เขาไปเจอด้านขวาของจอครับ
เพ่งดูชัดๆไม่ใช่ตุ๊กตานี่มันมือคนชัดๆเลยเนี่ย รีบ
แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทันทีและหลักฐานดังกล่าว
นั้นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยไขปริศนาที่เกิดขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ
คุณผู้ชมว่าตอนที่ไปเจอศพเนี่ยสิ่งที่เห็นมีคำถามเกิดขึ้นหลาย
อย่างครับโดยเฉพาะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีผ้า
ยันมาปิดอยู่ช่วงบริเวณลำคอ แล้วที่ศพของผู้ตาย
นั้นเนี่ยที่แผ่นหลังเนี่ยพบรอยสักสายเถื่อน รูปเศียรพ่อ
แก่คู่กับฤษีตาไฟ ผู้ตายนั้นอาจจะเป็นคนที่ นับ
ถือเลื่อมใสบูชาสิ่งต่างเหล่านี้หรือไม่
อย่างไรเห็นไหมฮะมีข้อความคำว่าสายเถื่อนอยู่ด้านบน
แล้วก็มีรอยสักเป็นรูปพ่อแก่แล้วก็ฤาษีตาไฟ มองในมุม
ของความเชื่ออาจารย์ดูดวงพลังจิตแก้คุณสัยมนต์ดำในพื้นที่ครับ
ให้ข้อมูลกับคุณมะเหมี่ยวบอกว่า ยันตะไคร่ที่ไป
จอแผ่นผืนผ้า สี่เหลี่ยมนะฮะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่า
นั่นอาจจะเป็นการสะกดวิญญาณเนื่องจากว่าตะไข่หรือว่า
หลายคนอาจจะเรียกไอ้ไข่นะฮะเป็นจิตวิญญาณเหมือนกันคนร้าย
อาจจะมีการทำพิธีสะกดวิญญาณไว้ก็ได้แต่จะทำสำเร็จเสร็จสิ้นหรือไม่
อย่างไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ และยังบอกด้วยนะครับว่ามีพิธีสะกดวิญญาณอีกหลายวิ
ทั้งการโยนเหรียญซื้อวิญญาณใช้ฉี่ของคนที่ฆ่า
ใส่ปากของศพโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ยเพื่อสะกดไม่ให้วิญญาณเนี่ยตาม
ไปรังควาน ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ฮะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ถ้าคนนั้นเขา
เจตนาฆ่าเขามาทิ้งก็มีสิทธิ์แต่เขามีความ
รู้มีอะไรก็แบบว่าแล้วแต่ว่าก็ครูของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับเหมือนว่าครูของเขามีปัญญาเท่าแค่ไหนเขาก็
ได้รับความรู้มาเท่านั้นเขาก็บอกเอาทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ครูของ
บางคนเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่แบบถูกต้องเขา
ก็จะเออง่าย ก็คือก็มีสิทธิ์ที่เขาจะแบบว่าไป ในความเชื่อนะสมมุติไว้ก่อนนะอาจจะสะกดวิญญาณก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้สะกดอาจจะผ้ายันเนี่ยมันติดมาตกแต่ก็มันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่ผ้ายันมาตกมันก็ไม่ใช่เรื่องอีก อันนี้เป็น
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปเจอศพ ค่ะ
เนี่ยสิ่งที่หลายคนแปลกใจก็คือเอ๊ะทำไมที่ศพถึงมีผ้า
ยันวางพาดเอาไว้ด้วยล่ะ แล้วรอยสักบนร่างเนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่
อย่างไร ก็มีข้อมูลนะครับว่าตำแหน่งการวางผ้ายันเนี่ยอาจ
จะวิเคราะห์ไปได้ว่าอาจจะเป็นการสะกดวิญญาณด้วยหรือ
ไม่อย่างไร การวางผ้ายันเอาไว้ต้องการจะข่มวิญญาณไม่ให้ไป ค่ะ
รังควานคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า อีกด้านหนึ่งก็มองว่าการ
วางผ้ายันไว้ที่ศพเพื่อไม่ให้วิญญาณไปเข้าฝันไปบอกไปเล่า
ให้คนอื่นฟัง เพื่อจะได้ตามตัวได้ยากหรือไม่อย่างไรนี่นะฮะ อันนี้เป็นเรื่อง
ของความเชื่อส่วนบุคคล เย็นที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่
จ้งว่า ญาติของคนที่ชื่อแอนฮะ แสดงตัวว่าอ้าว แอนหายตัวไปจาก
บ้านพักพร้อมกับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แล้วก็มีรอยสักคล้ายกันเลยกับ
แผ่นหลังของศพ ก็เลยไปให้ข้อมูลกับตำรวจ แต่พอไปตรวจสอบ
แล้วพบว่าตำแหน่งรอยสักเนี่ย อยู่คนละ
จุดกัน และล่าสุดก็พบตัวของแอนแล้วนะฮะปลอดภัยดี ตอนแรกคิดว่า
เอ๊ะเป็น ญาติฉัน หรือเปล่าเนี่ยที่กลายเป็นศพปริศนา ตายมา สามวัน เพราะว่า มันไก่ ยัง
แล้ว ไม่ใช่นะครับ ญาติยังปลอดภัยดีเจอตัวแล้วเรียบร้อย
ดังนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมา
แสดงตัวว่าเป็นครอบครัวเป็นญาติของศพตำรวจก็อยู่ระ
หว่างการสืบหาข้อมูลเพื่อยืนยันตัวบุคคล เพราะก็ยังไม่รู้เบาะแต่เจอเจอแอน
แสเลยว่าเธอคือใครชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร ครอบ
ครัวอยู่ที่ไหนญาติอยู่ที่ไหนเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
จะรายงานให้ทราบต่อไปและที่สำคัญคือเธอตายได้ยังไง ค่ะ
มีใครทำให้เธอตายหรือไม่ถ้ามีตำรวจก็จะต้องไปตาม
ตัวคนเหล่านั้นมาลงโทษทางกฎหมายต่อไปครับ